วันนี้คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว
กำหนดราคาข้าวที่จะจ่ายให้กับชาวนา
เพื่อชะลอการขายข้าวเข้าสู่ตลาด
โดยราคาสูงสุดจะอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ
แต่ว่าราคาที่ประกาศออกมาสร้างความผิดหวังให้กับชาวนา
เพราะว่าจะได้รับเงินจริงเพียงตันละ แปดพันห้าร้อย บาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซิลีกล่อมแก้วครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารและจัดการข้าว
หรือนบขเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร
ผู้ปลูกข้าวหอมมะลิที่ประสบปัญหาราคาตกต่ำ
โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
สินเชื่อให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางร้อยละเก้าสิบของราคาตลาด
ซึ่งกำหนดไว้ที่ตันละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
โดยเกษตรกรจะได้ตันละ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท
และได้ค่าเก็บรักษาข้าวตันละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท
ค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่
และค่าเก็บข้าวในยุ้งฉางตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยจ่ายให้ทันที หนึ่งพัน บาท
และอีก ห้าร้อย บาท จ่ายเมื่อถ่ายถอน
เมื่อคิดรวมแล้วจะได้รับเงินตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท
ส่วนเกษตรกรที่ไม่มียุ้งฉางเก็บข้าว

จะได้ราคาขายตันละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เมื่อรวมค่าตากข้าวจะขายข้าวได้ตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท
ซึ่งราคานี้สร้างความผิดหวังให้กับชาวนา
ที่เสนอราคาข้าวในตลาดที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
แต่ได้รับการตอบรับเพียงตันละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เพราะเมื่อหักค่าความชื้นที่ปัจจุบันมีความชื้นเฉลี่ยร้อยละยี่สิบห้าแล้ว
ชาวนาจะได้ค่าขายข้าวจริงที่ตันละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คือถ้ายังไม่ไปเรื่องยุ้งฉางที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นคือราคาที่เราเสนอไปตรงนั้นให้ช่วยตรงนี้แต่ที่รัฐนี่ประกาศมาราคายังไม่ใช่ยุ้งฉางนั่นคือ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ มาแค่แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ ผมก็เลยมีชาวนาพี่น้องทาง อีสานหรือทางนี้ก็ก็โทรมาหาผมว่าเฮ้ยถ้าประกาศอย่างนี้ผมไม่ค่อยพอใจหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะ
ชเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวที่กู้ยืมเงินจากธนาคารเพื่อรับซื้อข้าวเปลือกในอัตราร้อยละสามต่อปี ก็มองว่าเงินที่ได้รับไม่คุ้มค่า เพราะโรงสีจะเสียโอกาสในการบริหารจัดการสินค้าของตนเอง และต้องเสียเวลาในการดูแลข้าวที่มีความชื้นสูงถึงร้อยละยี่สิบห้า ภาคกลางของเราเนี่ยทำไม่ได้ เพราะว่าเก็บเกี่ยวมันมีความชื้นเนี่ย พี่น้องเกษตรกรไม่มีโอกาสที่ทำแห้งได้แน่นอน
ถ้าจะมาจ้างลงสีอบ มันก็ไปเข้าสู่กระบวนการเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ
ลักษณะคือการทำงานโปรเศสมันเยอะต้องไปอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วมาเก็บฝากเนี่ย
ผมว่าไม่ใช่อะ เกษตรกรไม่ได้ควบคุมเองทั้งหมด
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมองว่าสาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวต่ำสุดในรอบ สิบ ปี
มาจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน และยังพบว่ามีการร่วมมือกันระหว่างนักการเมืองท้องถิ่นกับโรงสีบางแห่ง
ในการกำหนดราคารับซื้อข้าวเปลือกในราคาต่ำเกินไป จึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงาน
เร่งให้ความช่วยเหลือเกษตรกรโดยเร็วที่สุด กำชับใช้กฎหมาย เอาผิดกับผู้กระทำความผิดอย่างเคร่งครัด
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน